อีกหนึ่งเหตุสะเทือนขวัญเกิดขึ้นกลางวัดเลยนะคะ
ตำรวจหญิงไปบุกจ่อยิงสาวแม่ค้าออนไลน์ถึงวัดดังในย่านบางแค
ขณะที่ใส่บาทอยู่ค่ะวิธีการก็คือขับรถมาจอดข้างรถผู้ตาย
หมวกปิดบังใบหน้าจากนั้นจับมือแล้วก็ล็อกคอแม่ค้าสาวก่อน
รัวยิงสี่นัดแล้วขึ้นรถหลบหนีไปนะคะติดตามประเด็นนี้จากรายงานกันค่ะ
กล้องวงจรปิดภายในลานจอดรถของวัดนิมมานรดีย่านบางแค
ช่วงเวลาประมาณ ห้านาฬิกาสี่สิบนาที

สิริวัลสำเร็จศิลป์ผู้บังคับหมู่ฝ่ายตรวจคนเข้าเมืองขาเข้า
ด่านตรวจคนเข้าเมืองท่าอากาศยานสุวรรณภูมิจอดรอภายในวัด
ใกล้กับรถของนางสาวลิลดาพัฒนพันธ์อายุ สามสิบเก้า ปี ที่กำลังใส่บาตรกับแม่บ้าน
แล้วเดินกลับมาที่รถเพื่อเก็บของระหว่างนั้นผู้ก่อเหตุลงจากรถและเดินไปหาผู้ตาย
ใช้ปืนยิงสามนัดแม่บ้านของผู้ตายพยายามใช้โต๊ะทุบใส่
ทำให้คนร้ายยิงปืนใส่อีกหนึ่งนัดแต่กระสุนไม่ถูกแม่บ้าน
จากนั้นรีบขับรถออกจากวัดทันที พระที่รับบาตรนางสาวลีลาดาที่อยู่ในจุดเกิดเหตุ
และเห็นเหตุการณ์ทั้งหมดบอกว่าหลังจากรับบาตรเสร็จแล้ว
ผู้ตายกับแม่บ้านกำลังจะเก็บของขึ้นรถเห็นคนร้ายลงจากรถที่ติดเครื่อง
ระหว่างนั้นผู้ตายได้ผลักแม่บ้านออกไปคนร้ายจึงระดมยิงใส่ผู้ตายหลายนัดก่อนล้มลง
หลวงพี่ยังบอกอีกว่าผู้ตายชอบทำบุญมากับแม่บ้านสองคนสัปดาห์ละ สามถึงสี่ ครั้ง
ที่ผ่านมายังไม่เคยเห็นมากับคนอื่นและไม่เคยเห็นหน้าของคนร้าย
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นถือเป็นเหตุอุกอาจมากและคนร้ายมาก่อเหตุถึงในวัด
ซึ่งเป็นเขตอภัยธานเหมือนไม่กลัวบาปกรรม
ช่วงที่เขา เอ่อ เขาทำเนี่ยคนก็อยู่เยอะซึ่งปกติเด็กวั
ก็จะมารออยู่หน้าวัดซึ่งจะไม่ให้เข้ามาในวัดเลย
จากเวลาเปิดประตูถึงจะให้เด็กให้พระออกไป
ก็มีคนอยู่แล้วโยมเขาก็มาใส่บาทโดยปกติโยมเขาก็มาใส่บาทกับหน้าวัดอยู่แล้ว
แล้วเขาทำอย่างนี้มันอุกอาจเกินไป
ตำรวจเชิญตัวแม่บ้านของผู้ตายและเพื่อนหญิงคนสนิทไปสอบปากคำ
ที่สถานีตำรวจนครบาลภาษีเจริญ โดยใช้เวลาสอบนานกว่า สี่ ชั่วโมง
เธอบอกว่าเห็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นไม่ชัดเจนเพราะตกใจ
เห็นเพียงคนร้ายใช้ปืนเข้ามากระหน่ำยิงนายจ้างอย่างอุกอาจ
ส่วนสาเหตุการสังหารเธอไม่รู้เพราะนายจ้างไม่เคยเล่าอะไรให้ฟัง
ระหว่างสอบถามแม่บ้านอยู่นั้นเพื่อนหญิงคนสนิทของผู้ตายมาตะโกนให้ขึ้นรถ
ก่อนจะมีท่าทีไม่พอใจ
หลังก่อเหตุยิงนางสาวลีลดาสิบตำรวจรีหญิงสิริวัลได้ขับรถไปบ้านเกิดที่จังหวัดสุพรรณบุรี
ก่อนที่ครอบครัวจะพาเข้ามอบตัวกับตำรวจสภศรีประจันทร์
ทางฝ่ายผู้หญิงเนี่ยบอกเลิก
แล้วคนปลายคนตายนะบอกเลิก

แล้วก็มีการทวงสิ่งของกันที่เขาอยู่ที่แฟลต

เวลา สิบห้านาฬิกาสามสิบนาที
ตำรวจคุมตัวสิบตำรวจตรีหญิงสิริวัลไปสอบปากคำ
ที่สถานีตำรวจนครบานภาษีเจริญท้องที่เกิดเหตุ
โดยมีชุดสืบสวนคุมตัวออกมา
โดยตำรวจพิสูจน์หลักฐานตรวจลายนิ้วมือและขม่าวดินปืน
ผู้ต้องหารับสารภาพก่อนหน้านี้อยู่กินกับผู้ตายที่แฟลต์ตำรวจ
แต่ระยะหลังมีปากเสียงกันบ่อยครั้ง
ถึงขั้นมีการทวงทรัพย์สินที่ผู้ตายให้

รวมทั้งยังมาบอกเลิกจนมาก่อเหตุดังกล่าว
เมืองต้นแจ้งข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยไตร่ตรองไว้ก่อน
และพกพาอาวุธปืนไปที่สาธารณะ
และไม่มีการทำแผนประกอบคำรับสารภาพ
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน